ไปดูซุปเปอร์ฮีโร่สี่
สี่ซุปเปอร์ฮีโร่นี้เขาออกมาช่วยโลกมนุษย์

ฮะ
เดี๋ยวผมจะไล่เลียงให้ฟังว่ามี อะไรบ้างมีอะไรบ้าง
มีนี่เลยเห็นไหมน้ำเงินน้ำเงินกัปตัน

สไปเดอร์ สไปเดอร์เดอ

เขียวใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ไล่

หวั่นใจชำรักมนุษย์ค้างคาว

ทำอะไรเนี่ยไม่ได้สาระเลย
มาล้างถนนฮะ ล้างไปก็เต้นไป ค่ะ
สร้างสีสันให้กับคนที่ผ่านสัญจรผ่านไปผ่านมา

ปิดปิด สงสัยไงว่ามาทำอะไรกันบ้าง

เหล่าบรรดาสี่ยอดมนุษย์ซุปเปอร์ฮีโร่

อยู่ที่บริเวณถนนสายมาลัยแมน

เพื่อเพื่อสร้างสีสัน

ชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นแล้วก็เอออารมณ์ดี

แล้วการมาปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้

สถานการณ์ช่วงนี้เรื่องของค่าฝุ่นละออง

การมาล้างถนนฉีดน้ำอะไรพวกนี้
มันก็ทำให้ฝุ่นละอองมันลดลง
ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเป็นจุดหนึ่งเล็กที่ช่วยได้

แล้วออกมาล้างถนนไม่ได้มารอบเดียววันหนึ่ง
วันหนึ่งเขามาล้างวันละสองรอบ

เต้นเยอะกว่าร้างอีกเหรอคะ แซวเล่น
เล่นเขาก็สนุกสนานกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ถือว่าเป็นการใช้ไอเดียแปลกแบบนี้มาสร้างอารมณ์ขันให้กับคนที่เขาสัญจรผ่านไปผ่านมา
แถวนั้นชาวบ้านชาวช่องเด็กนักลงเด็กนักเรียนที่เขาเรียนอยู่ในโรงเรียนที่อยู่ติดถนนแบบนี้ได้เห็นแล้วก็เอออารมณ์ดี
ได้เห็นเหล่าบรรดาพี่พูดง่ายก็คือพี่กู้ภัยนี่แหละที่เขาทำงานกันอยู่นะครับ

เหล่าบรรดาพี่ที่เขาอยู่กับทางด้าน

คือเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยบางทีงานอื่นก็มีนะทั้งจับงูจับแมวจับสุนัข

ว่าเขารู้สึกยังไงกับการมาทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
รู้สึกดีครับคือทำให้เขายิ้มเขาเห็นเขาหัวเราะกัน คนส่วนมากผ่านไปผ่านมาก็ ร้อยละ

ศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปกันแทบทุกคนครับที่ขับผ่านไป
เวลาที่ผมออกไปล้างถนนแล้วพวกพี่เขาแต่งชุด ยอดมนุษย์ออกไปกัน

ก็เขาอาจจะลดความตึงเครียดจากเหตุรถติดด้วย

พอเราใส่ชุดพวกนี้ออกไปก็ทำให้เขายิ้มได้
เขาก็ entertain ให้เขาไปในตัวด้วยครับ อืม
คลายเครียดให้กับคนใช้รถใช้ถนนได้ด้วยนะ
ใช่ครับพี่เขาก็บ่นอยู่อย่างเดียวว่า
กลับไปแล้วเนี่ยโอ้โหชุดเปียก
ชุดเปียกเหรอตาก เออ

ป๊ะมากเลยนะคุณค่ะเป๊ะมาก
ลองคิดภาพดูคุณใส่ชุดอย่างนี้แล้วไปยืนเต้น
อะอะอะเต้นแล้วก็ฉีดฉีดถนนแล้วก็กวาดกันไปด้วยเนี่ย
ร้อนนะครับแต่ทุกคนเขาทำด้วยใจ
ต้องยกนิ้วโป้งให้แล้วก็ขอปรบมือ จริงนะ
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ชุดเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อะไรเลย
พี่ก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงอยู่แล้วอะสุดยอดเลยค่ะ

ชมพี่นะจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาล
ตำบล กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม กำแพงแสน

ไปที่อำเภอกำแพงแสนไม่ใช่ตำบลนะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ถูกต้องสุดยอดเลยปรบมือซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงของเรา
ไม่ต้องมีพลังวิเศษใดคุณก็สามารถทำความดีได้
ใช่แล้วเห็นพี่เขาเป็นแบบอย่างแบบนี้
เราทุกคนก็ลองดูว่าเรื่องราวที่เราสามารถทำได้ในชีวิตประจำวันทำอะไร
อย่างเช่นการทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทางก็ช่วยได้
หรือว่าถ้าเห็นอะไรมันดูแบบไม่เรียบร้อยก็ช่วยกันเก็บก็เป็นฮีโร่ได้เหมือนกัน ใช่แล้ว